สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

หาเรื่องราวสีสันบ้านๆให้คุณผู้ชมได้ชมครับคุณผู้ชมครับ
ยามเช้าแบบนี้นะครับอากาศหนาวเย็นนิดหนึ่ง
ในต่างจังหวัดนะครับเช้าที่กรุงเทพเหมือนกันนะฮะ
ผมจะพาไปดูน้องหมาอาบน้ำอาบแบบไหนนั้น
เชิญชมได้เลยครับแบบสบายครับผม
สบายสบาย
อาบน้ำสบายใจไปโลด
น้องหมาอย่างผมเมื่อเจ้านายอุ้มขึ้นเก้าอี้
ผมก็นิ่งนั่งอย่างเดียวล่ะครับ
อยากอาบอยากถูตรงไหน

เจ้านายพาเดินเล่นผมก็มีความสุขครับเจ้านายกลัวผมเหยียบดินเจ้านายก็เลยให้ผมขี่หลังเป็นห่วงเจ้านายจริงๆน้องหมาอย่างเราก็ชอบเพราะสบายตัวมากๆ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แม่จับหนูไม่ได้สักที

งานอดิเรกของผมหลังจากกินข้าวปลาเสร็จ
พี่ลิงอย่างผมก็นั่งนั่งนอนนอนแล้วครับ
ว่างก็สั่งลูกน้องให้หาเหาหาเห็บ

อากาศเปลี่ยนต้องดูแลร่างกาย
เอาดึงไปดึงไปแม่ดึงดีๆสิ
แหม คุณพี่
เล่นแบบนี้ระวังนิดนึงนะครับ

แม่ ขัดตาจริงๆ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ